ต้องบอกว่าเขาคือตำนานหลากหลายมาก

นะคะเป็นบ้านของผู้จัดการส่วนตัว
แล้วคือแบบบ้านบ้านผู้จัดการดารา
งององององององู

สุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐน้องรถเบ้นไปเจอแซคชุมแพรมา
ก็คว้าคอเต่ามาถามเลย

เจ้าตัวก็เล่าให้ฟังนะคะวันนั้นแวะไปเข้าห้องน้ำที่บ้านผู้จัดการส่วนตัว
กำลังจะเข้าพอดีเปิดฝามาเท่านั้น
งูกำลังโผล่ออกมาจากชักโครกตามคลิปที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
รับตอนนั้นตกใจมากซึ่งเราก็สอบถามไป
ไม่ได้สอบถามเรื่องแบบหัวใจไวหรือเปล่าลูก

ทับหนึ่งหก แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ อุ๊ย

แต่บ้านเล็กที่ผมก็มีเหมือนกัน
จะเป็นเลขอะไรไปฟังคอเต่าเล้าใจเฉลยเลยค่ะ
เป็นบ้านของผู้จัดการครับผม
บังเอิญวันนั้นไปเข้าห้องน้ำครับ

ก็ตกใจฮะเกือบเขมือบไข่ไป
เกี่ยวกับเมืองไทย
เป็นไปได้ฮะแต่ว่าเอาจริงแล้วก็น่าจะเป็นโชคมากกว่าฮะ
ถ้าจะซื้อ ป้ายทะเบียน บ้านเลขที่ผมก็ได้นะครับแปดเจ็ดสามครับ แปดเจ็ดสามครับ สรุปค่ะบ้านเลขที่ของคุณแซคชุมแพก็คือ แปดเจ็ดสาม ของผู้จัดการที่มีงูโผล่ออกมานั่นก็คือ หนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่งหก นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าวันที่ สิบหก มีนาคมไปลุ้นกันนะ จ้ะจ้ะ